ที่ข่าวเมาส์ข่าวลือกันหน่อยขอเคลียร์กันหน่อยละกัน
สำหรับนางร้ายดีกรีนางงามคนสวยคนนี้
คุณไฟล์สุภาพรมริซ้อนนั่นเองนะคะ
คือมันมีข่าวเมาส์มาบอกว่ามันมีนางร้ายคนนึงเนี่ยไม่พอใจ
ดองงานไว้ก็เลยเดินมั่นฉับไปหาผู้ใหญ่เลย

เขาถามยังไงเขาถามว่ายังไง ดิฉันพูดเอง

คุณผู้ชมค่ะหลังถูกโยงว่าเป็นนางร้ายย่องเงียบเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่แบบ
ไม่พอใจทำตัวไม่น่ารักอะไรอย่างนี้

ล่าสุดคุณไฟล์เขาก็มาร่วมงานอีเวนต์เจ้าตัวก็เลยขอเคลียร์หน่อยพี่
ใครนะแหมช่างเมาส์เหลือเกินนะคะ
เธอก็บอกเลยว่าเธอเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ที่ช่องจริง
แต่ไปแบบน่ารักไม่ได้แบบว่าไปพูดคุยอะไรไม่ดีนะคะ
ไปถ่ายถามเรื่องละครที่ถูกดองอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่คือเขาไปสอบถามเกี่ยวกับแพลนงานละครของตัวเองค่ะ
เพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในการทำงานมากกว่าจ้า
ยังไม่เห็นข่าวเลยค่ะแต่ว่าถามว่ามีคุยกับผู้ใหญ่ไหมก็มีค่ะว่า
ไฟก็มีถามว่าทำไมแบบละครยังไม่ยังไม่ออน
ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าคือจริงรอคิวให้มันตรงกับคิวที่

ถือว่าเป็นคนที่คุยกับเขาได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบนั้นนะคะ

คนเราก็ต้องเตรียมตัวเดี๋ยวมีละครละครมาหลังจากนี้หนูจะเคลียร์คิวยังไง
ไปคุยกับผู้ใหญ่ให้มันเรียบร้อยนะคะเอาเป็นว่าป้ายเขาก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะจ๊ะ
อดีตผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์ ว้าว เออแค่เดินเขาหาผู้ใหญ่ก็เมาไปนะคะเอาคุณผู้ชมค่ะ